เปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะมาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะกันหน่อยนะคะ
ที่เห็นอยู่นี่คือพี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนะคะหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตา
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบทบาทละครที่พี่จุ๊บจิ๊บแสดงในเรื่องทองเอกหมอยาท่าฉลง

จุ๊บจิ๊บก็เลยเดินสายมาโปรโมทคอนเสิร์ตสามสิบเก้าปีเชิญยิ้มซะเลยนะคะ
พร้อมกับชวนให้คอตลกไปหาซื้อบัตรกันได้แล้ว
พร้อมกันนี้นะคะพี่จุ๊บจิ๊บยังเปิดใจถึงกระแสข่าวรักซ้อนด้วย
ตอนนี้โด่งดังมากต้องถามหน่อยแหละเพราะว่าพี่จุ๊บจิ๊บเนี่ยเขาเป็นตลกถูกไหม
ตลกชอบโดนหาว่าเจ้าชู้แต่เขาบอกว่าถึงแม้เขาจะเป็นตลกเนี่ยเขาไม่ได้เจ้าชู้นะ
เพราะชีวิตจริงแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วกว่าเก้าปี
แล้วที่สำคัญก็คือมีทายาทด้วยกันถึงสองคนแล้วค่ะ

แต่งงานแล้วครับก็วันแต่งงานก็คล้ายกันแบบนี้เลย
ก็มีเฮ้ยล้อเล่นมีภรรยาแล้วนะครับก็ชัดเจนถูกต้องเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร
มีลูกสองคนนะฮะลูกคนโตเป็นผู้หญิงคนเล็กเป็นผู้ชาย
ไม่มีแน่นอนครับผมก็ก็ช็อกเหมือนกันเราเป็นผู้ชายเรายังตกใจเลยว่าโอ้โห
มันมีถึงสิบปีแต่เราไม่รู้เรื่องราวที่แท้จริงของเขาดีกว่า
เราก็ไม่ลงลึกอะไรดีกว่านะฮะตลกจะโดนตราหน้าอยู่แล้วว่าโอ้เจ้าชู้แน่นอน
แต่เราก็ทำยังไงอะพิสูจน์ตัวเองว่าเราเนี่ยก็
เราก็ไม่ได้เป็นเจ้าชู้อย่างคำคอลหาทำไงให้มันเนียนโทรศัพท์ต้องมีสองเครื่อง
เฟซบุ๊กมีสามอันเว้ย ไม่ใช่แบบนั้น แม่ยังไม่ทิ้งลายตลกนะพี่จุ๊บจิ๊บนะก็ไปติดตามผลงานกันได้นะคะสำหรับคอนเสิร์ตสามสิบเก้าปีเชิญยิ้มนะคะสำหรับใครที่เป็นคอตลกนะเตรียมระเบิดความมันไปฮาขันขานไกลครั้งก็เลยก็แล้วกัน จะบอกไง ใช่ ละคู่นี้ไม่รู้ว่าเป็นเป็นการเอาเรื่องจริงมาพูด